ขอรู้

พึ่งดิ กินก่อน รีบช่วยไปไหนวะไปไปก่อน
ไม่อร่อยเหรอ อ๋อ อร่อยมาก มา

ให้ครบตามหลักตำราไทย

กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้า
ขอขวดของเราคอควายเข้านา

งองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
ทำเท่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์
ต่อเต่าหลังตุงถอถุงแบกขน
ทอทหาร อดทน อย่า ยุ่ง ทอ ทหารอดทน ทอทงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอนเด็ก ทำไมต้อง นิมนต์วะ นั่นน่ะดิเนี่ยโกงนะเนี่ยเออ
นิยม ทอทงคนนิยม นอนหนู ขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลม
ผอพึ่งทำรังฝอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ
มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือเล่นไปลอลิงไต่ลาวอแหวนลงยา
สอสลาเงียบเหงาสรศรีหนวดยาว

ยองดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาผ้าพยองอ่างเลยนอนหอรู้ตาโต

ผมลดให้สามจานครับ
จาน สามจาน ออกไปเลยค่ะ

จานออกมาเลยเอาคืนเอาคืนสามจานสามจานออกเลยฮะ

พี่เป็นคนดูแลน้อง แล้วพี่ไม่เคยเอาเปรียบใคร ครับ

มีโปรโมชั่นซื้อสามแถมหนึ่ง เอาเถอะ

เอา เอา กินเอาเอาเลย ครับ

ลุย ไปแล้วเหรอ รอก่อนดิเฮ้ยรอก่อน

พี่รอก่อน ก๊อฟรอก่อนครับ จับมือหน่อยเยอะ
ขอจับมือหน่อย เก่งมาก

ไปเร็วไปไปไปไปไปไปไป go go go.

เอาเว้ย

หนึ่งสองสามสี่ห้า

เออเอาเลย เอาใช่เหรอ

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองร้อย บาท
มาเลยครับ มาเลยครับ โอ้โหกำลังหิวเลยครับ

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำพริกเผา
ไข่ลวกรสเด็ดสูตรครึ่งศตวรรษ

ร้านแห่งนี้เปิดให้ลิ้มรสความอร่อยมาแล้วถึง ห้าสิบ ปี

ที่บุกเบิกสูตรการทำน้ำต้มยำด้วยน้ำพริกเผาและไข่ลวก
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนประเสริฐมนูกิจ
แถวยาวด้วยป่ะโอ้ยรถ ยาว รถรถยาวเลยอะนี่เหรอแถว นี้แถวนี้

วางเงินไว้ทั้งหมดสองร้อยบาท ครับ
จะได้บะหมี่เกี้ยวต้มยำแห้งใส่ไข่
ทั้งหมดสี่ชามครับ ฮะ
เดี๋ยวชามละเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบห้าบาทครับ
ให้ไข่สองใบเลยเหรอ เอาเพิ่มเป็นสี่ใบไหมครับ

ห่วงกำลังเราก่อน ใช่ใช่

ทีมคุณพระกุ้งวางเงินจำนวน สี่ร้อย บาท

โอ้เฮีย สวัสดีค่ะ ครับทีมพี่ภาคกุ้งวางเงินไว้ สี่ร้อย บาทนะครับครับผม
บ้าบอ บ้า

เมนูบะหมี่แห้งต้มยำเกี๊ยวไข่ลวกเป็นเมนูบะหมี่แห้งที่เส้นเหนียวนุ่ม
คลุกเคล้าด้วยน้ำพริกเผาสูตรเด็ดที่สืบทอดมากว่า ห้าสิบ ปี
ความพิเศษอยู่ที่ไข่ลวกที่สุกกำลังดีและเนื้อหมูที่นุ่มและเด้งในปาก
ทานคู่กับน้ำซุปร้อนๆรับรองว่าอร่อยถูกใจกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้าไหนๆแน่นอน
โอ้โหไข่ไหมไข่ เนาะ โอ้อันนี้ก็อร่อยว่ะ
ยังกินร้านที่แล้วยังอิ่มร้านที่แล้วอยู่เลยอะ อือหือ
ร้านนี้นี่ไม่ต้องปรุงเลยนะ อืมใช่เอออร่อยนะ
ไม่เครื่องปรุงอยู่ไหนเนี่ย พอปรุงอร่อยแล้ว
ไอ้บ้าจ๋าชอบนี่บะหมี่อะถนัดเลย บอกเลยว่าเรื่องของบะหมี่เนี่ย
บะหมี่ แห้ง บะหมี่ บะหมี่ เนี่ย ถนัด โหแล้วไข่ดีมากเลย
ยางมาตอยแบบสุดยอดอะ ถนนเขาดีทางมา มาตูม ไอ้บ้าปากเบิร์นหมด